คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.หัดใหญ่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันบนถนน
ถนนโชคสมานคุณซอยหนึ่งนะคะหลังวัดโคกสมานคุณ
แล้วกระหน่ำยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่ามันมีลักษณะของการขับปาดไปปาดมากันก่อน
ก็เลยคาดว่าสาเหตุก็คือขับรถปาดไปปาดมาบนท้องถนนนี่แหละค่ะ
โมโหตามมาแล้วก็ยิงจนเขาได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจไปตรวจสอบนะคะรถกระบะอีซูซูสีขาวท้ายกระบะมีหอยใส่กระสอบมาเต็มรถเลยอะค่ะ
จอดอยู่บนถนนโชคสมานคุณซอยหนึ่งหลังวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ที่กระจกรถคันนี้ทางฝั่งคนขับมีรอยกระสุนปืนหนึ่งรูนะคะ
ที่ขอบประตูอีกหนึ่งรูและในรถมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองคนค่ะ
นายมณพกลิ่นพกาอายุสามสิบหกปีถูกยิงที่ข้อศอกด้านขวา
นางสาวอมรรัฐนาคนินอายุยี่สิบเอ็ดปีภรรยาถูกยิงเข้าที่เอวด้านขวาหนึ่งนัด
จากการตรวจสอบนะคะทำให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยค่ะ
ถูกคนร้ายขับรถกระบะเป็นกระบะสี่ประตูสีดำไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นทะเบียนนะคะ
ขับไล่มาแล้วก็มายิง
ทีนี้ค่ะพอไปถามลูกค้าที่มารอรับหอยจากคนเจ็บเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทั้งสองคนเขาขับรถกระบะมาจากจังหวัดระนอง มาส่งหอยที่ตำบลควนลัง
จากนั้นก็จะไปส่งให้กับลูกค้าอีกเจ้าในหัดใหญ่ แต่ระหว่างทาง
ไปขับรถปาดหน้ากับรถกระบะอีกคันนึงเลยกลายเป็นเรื่อง
เดี๋ยวนี้ปาดหน้ากันไม่ได้ปาดหน้าถึงขั้นต้องยิงกันเลยนะคะ
พอปาดหน้าปุ๊บก็เลยปาดกันไปปาดกันมาค่ะก็เลยเป็นเรื่องเนี่ย
รถกระบะที่ถูกปาดหน้าเขาก็เลยขับตามมาไล่ยิง เขายิงกันมาจากไหน อ่าครับผม ไม่ทราบเหมือนกันครับ พี่ไอ้คนลังมาผมมาผมก็ตามลังมาผมมาดับโอ้ยพอดีผมมาดับโอ้ย ครับผม ก็ว่าเผื่อ กับกับผมไปจอดดับโอ้ยตามภาษาครับกับเสร็จก็คือว่าผมบอกว่าเสร็จก็ ก็ไปกันแต่ถึงผมไม่รู้ถึงหนองตามทางมาใจ ครับครับ
คนเจ็บทั้งสองคนอาการปลอดภัยแล้วค่ะแต่ยังไม่สามารถให้การกับตำรวจได้
ยังอยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะส่วนเบาะแสของรถกระบะคนร้าย
ซึ่งเป็นรถกระบะสี่ประตูสีดำคาดว่าในรถน่าจะมากันอย่างน้อยเนี่ย
สองคน ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการแกะรอยตามเส้นทาง ครับ
รถของทั้งคู่ขับตามกันมานะคะรวมถึงเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายขับรถหลบหนีไปหลังก่อเหตุ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าย้อนไปหลายปีก่อนจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
เป็นป่าทึบมีการดักปล้นดักทำร้ายกันบ่อย
แต่ตอนนี้คนเริ่มมาอยู่กันเยอะขึ้นแต่ว่าเมื่อคืนตอนเกิดเหตุ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรก็เลยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
คนเจ็บกับคนร้ายก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ตรงนั้นเป็นปัญหามาจากที่อื่นนะคะ
แล้วก็มาก่อเหตุยิงกันตรงนี้นะคะไม่ได้เป็นเรื่องของการดักยิงดักปล้นอะไรกันครับ